หลักการที่จะพิจารณาว่าลาออกหรือไม่ลาออก

ทั่วโลกที่มีระบอบประชาธิปไตยสังคมนิยม
ผู้เป็นรัฐบาลและผู้นำเมื่อมีการตั้ง ไม่เคยมีใครลาออกเพื่อการเลือกตั้ง

มีใครลาออกไหม ตอบมาดิ
อย่าไปเขียนอย่างนี้อีก

สอง รัฐธรรมนูญกฎกติกาธรรมเนียมปฏิบัติ

เลยนะมันต้องดูประเทศชาติว่าไงและหลักการเขาว่าไง
รัฐธรรมนูญไทยตั้งปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงปัจจุบันก็ไม่ได้กำหนดว่าให้ลาออก
รวมทั้งในการปฏิบัติจริงไม่เคยมีผู้ใดลาออกขณะเลือกตั้งเลย
ใช่หรือไม่ ปีห้าสี่นายกใครเป็นนายกลาออกหรือเปล่า ไม่ออก
ไม่ได้ไปแบบเขาเพราะผมจะไม่เรายังไม่ได้ไปร่วมกับพรรคการเมือง
แล้วต้องดูอีกทีว่ามันทำได้ไม่ได้ด้วย นะ
ไปออกอย่ามาพูดส่งเดช ไอ้ที่ออกไปเรื่องปลากระป๋องปลากระเป๋งมันมีความผิด

ก็กฎหมายเข้ามาอย่างนี้มาไล่สิ